อัปเดตหัวใจนิดนึงหัวจิตหัวใจตอนนี้เป็นไดจ๊ะ
ข่าวลือที่ ออกมา ข่าวลือ

เลิกกันเกิดอะไรขึ้นลูก ก็ปก

ตอนที่ข่าวมาแพตตี้กับพี่แดนตกใจไหมคะได้คุยกันไหมคะลูก ก็ไม่ได้
ไม่ได้ตกใจอะไรมากค่ะใช่

ค่ะ ใครใครเป็นคนส่งให้กันดูก่อน อ่า

คือชาวบ้านสามชาวบ้านสี่เขาถามเรา

ที่เรา ทำไมหวยออกที่คู่เรา คะ เรื่องมันเรื่องเรา

พี่แดนเองเขาก็ยุ่งๆค่ะแบบ
แกก็ทำหนังของแกอยู่อะไร
ค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าโควิดด้วยที่แบบเราเองเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็อยู่บ้าน

ยังยังได้เจอกันปกติแล้วยังได้แบบ ไปไหนมา ค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากเหตุการณ์ที่เขาโยงไปเราเราสองคนมีโอกาสพูดคุยกันมากขึ้นไหมเนี่ยพี่
แกก็ไม่ได้ว่าอะไรมากค่ะแกแกก็
ช่วงนี้คือแกทำงานหนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับหนัง

ตอนนั้นที่มีกระแสข่าวทำไมเราไม่ออกมาชี้แจงหรือว่าโพสต์บอกหรือว่าอะไรเลย หรือไม่ลง
คือในมุมหนูก็คงคิดว่าไม่น่าเป็นอะไร
ค่ะหมายถึงว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติของเรา
อาจจะอย่างที่บอกคืออาจจะเป็นเพราะว่าโควิดด้วย
แล้วก็เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน

ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ลงสักเท่าไหร่
ติไม่ค่อยได้ออกก็แบบว่าอะพอฮึด
เอามาออกหน่อยอาจจะเหนื่อยอะไรเงี้ย ได้ไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหมครับมีคนถามหาพี่แดนอยู่ไหนแพตตี้อะไรประมาณเนี้ยครับ มีค่ะมี

นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใย

แล้วพอมีข่าวออกมามันยิ่งทำให้เราต้องแบบเหมือนต้องคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้ไหมคะ อืม ก็ไม่นะคะ
ก็เราก็ยังใช้ชีวิตทุกอย่างปกติเหมือนเดิมเลยค่ะ

เรารู้สึกยังไงบ้างอะหลังเพราะที่หลังๆหลายคนจะโฟกัสว่าศิลปินดาราที่คบกันนานๆยืดๆสุดท้ายหลายๆคู่ไปกันไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย

เรายังจะพาให้ให้เดินต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ย

อันนี้ไม่เคยเช็คเหมือนกันค่ะว่าแบบว่ามีผลกระทบไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม แล้วอย่างเวลารับงานคู่กันมันมีสัญญาอย่างนั้นไหมครับ
เท่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีระบุขนาดนั้นนะคะว่าแบบว่า ห้ามเลิกกันหรือว่าอะไร

ก็ยืนยันว่าความสัมพันธ์กับพี่แดนยังคงเดิมเนอะ ปกติค่ะปกติอย่างนี้มันจะทำให้
มันจะบรรลุเร็วขึ้นไหมหรือ ว่า ขยับ มาเร็วขึ้นไหม
ก็ยังอยู่บางนากับ บางนาสายไหม ก็อันนั้น

แต่ว่าทุกอย่างก็คงอยู่ที่แบบระยะเวลาอนาคตแล้วก็ทุกอย่างคงแบบเดี๋ยวณ
วันนั้นก็คงตัดสินใจได้ว่าจะแบบแบบไหนมันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ แพตตี้คิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ไหมบางคนก็มองว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราคู่เราเรื่องสถานที่อยู่ว่าจะอยู่กันที่ไหนอย่างเงี้ยสำหรับเรามองยังไงนะ วันนี้แล้ว ค่ะเอ
เราชินกับที่แห่งนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าที่นู้นเราก็ไม่เคยไปอยู่เลย

สุดท้ายแล้วถ้ามันตกลงใน way ไหนณวันนั้นเราก็คง happy ในแบบนั้น
แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ได้หาจุดกึ่งกลาง

อยๆค่ะ อืม อืม เรียกว่านะวันนี้เราก็ยังต้องทั้งคู่ก็ยังต้องมีการปรับตัวกันตลอด อ่า
ถ้าเรื่องปรับตัวแพทย์ว่ามันมันก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
ว่าแบบโอเคเราไม่เคยเกิดมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ต่างคนต่างรู้จักกันในในวิถีที่เกิดมากันคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็ปรับแล้วก็เรียนรู้กันไปเรื่อยค่ะ
จริงก็ไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดขนาดนั้นนะคะ
แต่ว่าก็เป็นแค่แบบสิ่งที่เราคุ้นเคยมากกว่าว่าแบบ
เราชินกับสถานที่แห่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ

ค่ะอาจจะยุ่งๆค่ะ

ไม่ค่ะไม่ค่ะปกติดีค่ะ
ยังไม่ได้เจอเลยค่ะ เออ ไม่ได้เจอกับพี่แบร์นี่นานแค่ไหนแล้วลูก วาเลนไทน์ วาเลนไทน์นี่วาเลนไทน์เหรอวาเลนไทน์เดี๋ยว

คือก็ไม่ถึงกับไม่เจอเลยค่ะ
ก็เจอแต่ว่าอย่างที่บอกคือแค่ไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปเท่านั้นเองค่ะ
น่าจะวีคที่แล้วมั้งคะ ค่ะ
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะว่าว่าว่าจะยังไงอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้คิดไว้ค่ะปีนี้
ปกติธรรมเนียมไม่มีค่ะเป็น
เป็นธรรมเนียมที่แล้วแต่จะให้
ก็ให้เลย จะแบบว่าไม่ได้มีพิธีว่าต้องแบบต้องอืม

อืม ใช่ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ตี้